คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งแฮชแท็กที่กระหึ่มอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้ค่ะ
นั่นก็คือแฮชแท็กกูไม่เอาพักใหม่

พักใหม่ได้สอสอไปหนึ่งที่นั่ง
หัวหน้าพักก็คือนายกริติทัศน์แสงธนโยธิน
คือหัวหน้าพักใหม่เนี่ยบอกว่ารองหัวหน้าพักก้าวไกลประสานมา
เชิญให้ไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล
เนี่ยเห็นไหมแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์เป็น แสนน่ะ ใช่ฮะ อื
แต่ประเด็นก็คือมีคนไปขุดคุยในโลกโซเชียลแล้วเจอว่า
กรรมการบริหารพรรคพรรคใหม่อะ
ในอดีตเคยโพสต์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
โพสต์เอาไว้ในลักษณะที่ว่าเพิ่มโทษเลยดีไหม
เพิ่มโทษให้หนักขึ้นถึงขั้นประหารชีวิตเลยดีไหม
ซึ่งคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็คือนโยบายการหาเสียงของพักก้าวไกล
ก็คือการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองในลักษณะที่ว่าปรับสัดส่วนโทษให้เหมาะสม
โทษอาจจะเบาลง งั้นฟังดูแบบนี้เอ้าก็ไม่ตรงกันสิ อืม
ไปคนละทางเลย มันคนละทางสิแล้วจะมาร่วมรัฐบาลได้ยังไง
เนี่ยแฮชแท็กเนี้ยเลยเกิดขึ้นในโลกออนไลน์กูไม่เอาพรรคใหม่นะคะ
คือนายอโนชาสกุลธนพันธ์หรือโค้ชนะคะ
วิจารณ์อย่างหนักเลยคนก็แนบลิงก์อะไรมาให้ด้วยนะคะ
ให้คนเข้าไปดูว่าเคยโพสต์เอาไว้ยังไงบ้าง
คุณผู้ชมคะสุดท้ายเนี่ยพรรคใหม่ต้องออกแถลงการเลยอะค่ะ
แถลงการของพรรคใหม่ก็คือตามที่ปรากฏในสื่อออนไลน์ว่า
พรรคใหม่มีนโยบายแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้เป็นโทษที่รุนแรงขึ้นหรือประหารชีวิตนั้น
พักใหม่ไม่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้เป็นโทษที่แรงขึ้น
หรือโทษประหารชีวิตแต่อย่างใด
พักใหม่มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการสุจริตเท่านั้น
และพักใหม่ต้องขออภัยในความเข้าใจคลาดเคลื่อนมาณที่นี้
ค่ะ ก็คือจะไม่ได้ไป ยุ่งเรื่องเกี่ยวกับนโยบายหรือมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมฮะ

สุดท้ายพักใหม่ก็ต้องถอนตัวออกไปเลย

กระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะพักใหม่ ประกาศชัดเจนแล้วครับ
ถอนตัวแล้วกันเพื่อความสบายใจฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทู่ซี้เดินหน้าต่อไป
ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะฮะ
นายกริติทัศน์แสงธนโยธินหัวหน้าพักใหม่
บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยรองหัวหน้าพักก้าวไกล
ที่ประสานมายังพรรคใหม่ให้เข้าร่วมรัฐบาลอ่า

เขาติดต่อมาก่อนนะ ค่ะ

เขามาจีบทาบทามเราก่อน
โดยทางพักเก้าไกลอะครับ

ก็ต่อสายมาหาเพื่อหารือถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ในโลกโซเชียลและผลกระทบ
ว่าเกิดจากการแสดงความคิดเห็นส่วนตัว

และเป็นคลิปเก่า สอง ปีที่แล้ว

คนในคลิปเป็นบุคลากรของพักใหม่จริง

ดังนั้นเอาล่ะเพื่อความสบายใจของ

ก็คือทั้งก้าวไกลด้วยแล้วก็พรรคใหม่ด้วย

ขอถอนตัวเพราะความไม่สบายใจ

ยืนยันว่าจะยังคงยกมือโหวต

ตามกระบวนการของประชาธิปไตย
และนี่คือสัมภาษณ์พิเศษจากไทยรัฐทีวีฮะ พรรคใหม่ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเพื่อให้เกิดความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะหนึ่งเราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการ
ที่มีบุคลากรของพรรคใหม่นะครับ
ไป ก่อให้เกิดประเด็นความเข้าใจผิด

และในขณะเดียวกันเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้

เราที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเนี่ย

มันเป็นเรื่องที่เราแสดงความรับผิดชอบ

เงื่อนไขแม้ไม่ได้ร่วมรัฐบาล

หรือว่าในโค้ชเนี่ยนะฮะที่เขามีการโพสต์

ไปแล้วนะทีนี้ช่วงเที่ยงวันนี้ครับ

โพสต์นี้ครับไม่เอาพักใหม่

คิดจะสืบทอดอำนาจเผด็จการเหรอ

หรือหัวเราะทั้งน้ำตาไม่แน่ใจ
ก็เป็นโพสต์ข้อความที่ออกมาเที่ยงวันนี้

ทางด้านของหัวหน้าพักใหม่
ก็ให้สัมภาษณ์และชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่าเขายังไม่เห็น
โพสต์ดังกล่าวเลยนะแต่เชื่อว่าจากผลการเลือกตั้งคง
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอกที่คนจะมากาผิดเบอร์แล้ว
ทำให้พรรคใหม่เข้าวินมาได้หนึ่งที่นั่งตรงจุดนี้ แล้วก็บอกเพิ่ม
จของพรรค น่าจะถูกreport ครับพี่มิ้ว คุณผู้ชม ใช่ฮะคือ จะโพสต์ชี้แจงอะไร เพิ่มเติมทางเพจไม่ได้เลยก่อให้เกิด ประเด็นค วามเข้าใจผิดระหว่าง พี่น้องประชาชนที่ เป็นสมาชิก อ้าวเหรอคะ
พรรคใหม่ก็เลือกพรรคเก่าเพื่อสืบทอดอำนาจในความหมายของการสืบทอดอำนาจนั่นก็คือ พรรคเก่านั่นหมายถึงรัฐบาลชุดรักษาการปัจจุบันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเมื่อเมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนของการได้ตัวแทนแล้วเนี่ยนะครับพรรคเก่า ที่เป็นพรรค รักษาการปัจจุบันเนี่ย
พรรคเหล่านั้นเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงมาสู้กับทางพรรคที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้กังวลประเด็นนี้ครับ
บ่ายสามโมงที่ผ่านมาวันนี้ครับนายอโนชากรรมการบริหารพรรคใหม่
ขอชี้แจงและแจ้งขอยุติการทำงานร่วมกับพรรคใหม่
และจะลาออกจากทุกตำแหน่งเมื่อถึงวาระการประชุม
นี่นะฮะเจ้าตัวโพสต์แบบนี้นะฮะ
แล้วนอกจากนี้ครับบอกด้วยนะครับว่า
ทางพรรคใหม่ถอนตัวจากการเข้าร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลแล้ว
เนื่องจากตอนที่โหวตลงมติผมเข้าร่วมไม่ทัน
แต่ผมไม่ทราบว่าทำไมมติออกไปแบบนั้น
การถอนตัวของผมนั้นด้วยเหตุเหล่านี้
ผมไม่สามารถทำงานร่วมกับคนที่ไร้หลักการได้

โทษลงเนี่ยเราเป็นเป็นนี่ไหมเป็นทุจริตต้องประหารไปเลยดีไหมเอ้ย
หนึ่งสองเนี่ยต้องประหารไปเลยได้ไหม แล้วก็ทำผลโพลขึ้นไปฮะ อืมงั้นก็หมายความว่าตอนนี้พรรคชาติพัฒนากล้าและพรรค
ใหม่ก็ไม่ได้ร่วมรัฐบาลก็หายไปสามที่นั่งนะคะแต่ทั้งสองพรรคนี้เขาบอกว่าเขาจะโหวตให้ในการโหวตเลือกคุณทิมพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ